ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศจุดคัดกรองอีกหนึ่งจุดครับ
คือที่บริเวณท่าเตียนแล้วก็วัดพระเชตุพลนะครับ
ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มไปปักหลักจองพื้นที่กันแล้วนะครับ
คาดว่าจะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นแล้วก็ค่ำแบบนี้ครับ

คือบริเวณข้างวัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามค่ะ
ส่วนบริเวณด้านหน้าของดิฉันนั้นคือเป็นจุดคัดกรองจุดที่หกนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะด้านหลังจะเห็นได้ว่ามีประชาชนนะคะ
จำนวนมากนะคะที่ทยอยเดินทางมาเพื่อปักหลักรอ
ผ่านจุดคัดกรองที่จะเปิดให้ประชาชนได้เข้าไป
ในเวลาตีห้าของวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเราจะลองมาฟังนะคะ
ความเห็นการเตรียมตัวของประชาชน
จำนวนหนึ่งนะคะที่มาปักหลักรออยู่ณบริเวณนี้กันค่ะ
คุณพี่คะขออนุญาตสอบถามนิดนึงมาจากที่ไหนคะ บางเขนค่ะ
มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง แล้วก่อนหน้านี้ไปที่จุดคัดกรองอื่นหรือเปล่า
ค่ะใช่ที่รัฐนาโกศิลป์ค่ะคนเยอะมากนั่งรอกันอยู่

แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะเข้าใจว่าต้องใช้เวลา

ก็มีอาหารค่ะมีน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีผ้ามีเตรียมพร้อมเหมือนกับมาพักแรมเลยอะค่ะ
เหมือนเรียนเนตรนารีเลย ค่ะแล้วสอบถามนิดนึงว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานเนาะแล้วก็อาจจะเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนทั้งฝนตกหรือร้อนตรงนี้คือ
ตรงนั้นเตรียมพร้อมมาแล้วค่ะทั้งร่างกายและก็จิตใจ เพื่อ ในหลวงค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเสียงส่วนหนึ่งนะคะของประชาชนค่ะ
ที่มาปักหลักรอเพื่อที่จะผ่านจุดคัดกรองเข้าไปนะคะเพื่อ น้อมถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเปิดให้ประชาชนนะคะ
ที่บริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีได้อย่างปกตินะคะ
อย่างเช่นทิพวันครุยบางยางค่ะและศิรยาบุญแสง
ชาวกรุงเทพมหานครที่เดินทางนำพวงมาลัยดอกดาวเรือง
มาวางสการะที่เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในวันนี้นะคะ
ทั้งคู่บอกว่าจอดรถไว้ที่พาหุรัฐค่ะก่อนจะเดินทางเข้ามา
คงจะปักหลักที่บริเวณพื้นที่รอบนอกนะคะ
เพื่อให้ผู้ที่เดินทางมาไกลกว่าจากต่างจังหวัดค่ะ
ที่ประเมินกันว่าจุคนได้ราวๆ สี่ถึงห้าหมื่น คนค่ะ
มีคนมาจากต่างจังหวัดเยอะมากเลยเนอะ ตัวเราก็แบบคือมาไม่ได้ลำบากมากอยู่ในกรุงเทพอะค่ะก็เลยคิดว่าจะมาวันพระราชพิธีเลยวันที่ยี่สิบหกอะค่ะ
ส่วนพี่จะไปทำงานเป็นจิตอาสาที่เขตบางเขนนะคะ ก็อาสางานบริการนะคะไปสมัครไว้ก็เดี๋ยวจะได้ช่วยครั้งหนึ่งนะคะเสิร์ฟน้ำลงลงทานลงลงอาหารพระราชทาน
ก็คิดว่าอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่แบบที่อยู่ในบริเวณพิธีเนี่ยค่ะก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมาอยู่ข้างหน้าหรือว่าอะไรแต่ว่าอยากมาร่วมพิธี
และจากการสอบถามข้อมูลเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองฝั่งท่าเตียนนะคะ
ก็พบว่าเจ้าหน้าที่เผยว่าคาดว่าในช่วงเย็นไปจนถึงค่ำวันนี้ค่ะ
จะมีประชาชนเดินทางมาปักหลักรอผ่านจุดคัดกรองเพิ่มขึ้น
แต่เบื้องต้นก็ประเมินว่าจำนวนประชาชนที่มารอผ่านจุดคัดกรองฝั่งท่าเตียนนะคะ
อาจจะน้อยกว่าฝั่งพระแม่ธรณีบีบมวยผมหรือฝั่งกระทรวงกลาโหมค่ะ
ที่ประชาชนมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งบริเวณท่าเตียนไปจนถึงถนนท้ายวังขนานกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ
จะรองรับประชาชนที่เข้ามารอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศได้ประมาณ สองพันห้าร้อย คนค่ะ
ส่วนท่าเรือท่าเตียนวัดอรุณนะคะในวันนี้ยังเปิดให้บริการแต่ว่าจะปิดในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันในพื้นที่รอบนอกนะคะจุดคัดกรองท่าเตียนวันนี้ก็ยังมีจิตอาสาเฉพาะกิจค่ะ
โดยเฉพาะจิตอาสาด้านการแพทย์ที่ยังประจำอยู่นะคะเพื่อรออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานค่ะ
ก็ที่เท่าที่ไปอบรมนะคะที่ตรงโรงพยาบาลราชวิถีนะคะแล้วก็ที่สนามเถือป่าเขาก็อบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วเขาก็ อ่าบอกให้หน่วยอาสาเนี่ยการแพทย์เนี่ยให้เฝ้าระวังคอยดูแลประชาชนที่มาในงานเนี่ยค่ะว่าคอยดูว่าเขาจะมีอาการเป็นลมไหมหรือว่าอ่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับประชาชนที่ยังคงต้องการเดินทางมา
เพื่อที่จะมารอผ่านจุดคัดกรองว่าให้เตรียมพร้อมค่ะทั้งในเรื่องของสภาพร่างกาย
อย่าลืมพกบัตรประชาชนนะคะและที่สำคัญก็คือน้ำดื่มแล้วก็ยารักษาโรคค่ะ
โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณถนนมหาราชค่ะ